คุณผู้ชมคะจำน้องนิวนักกีฬาสาวที่มีอาการคล้ายกับโดนผีเข้าได้ไหมคะ
คือทางครอบครัวพาไปหาทั้งหมอตามหลักวิทยาศาสตร์

แต่ไม่หายสักทีก็เลยอยากจะให้หมอปลามาช่วยหน่อย

นี่ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้มิวเพิ่งเล่าไป
ทีนี้ค่ะญาติญาติก็เลยบอกว่ายังไงดีช่วยหน่อยได้ไหม
มิวนะคะอายุยี่สิบเป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วย
ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยพูดไม่รู้เรื่อง
น้ำลายยืดน้ำลายไหลออกมา
ญาติเอาพระมาคล้องคอ
นี่ก็เหมือนจะนิ่งไปนิดนึง
ญาติบอกไปหาหมอนะพาไปโรงพยาบาลนะก็ไม่หายนะ
สุดท้ายก็อยากจะให้หมอปลามาช่วยนะคะ
คือชาวบ้านอำเภอศรีสัชนาลัยที่สุโขทัยรู้ข่าวว่าหมอปลาจะมา
ก็เลยมารวมตัวเพื่อจะรอดูการปราบผีนี่มากันเยอะเลยค่ะ
คือชาวบ้านก็เชื่อไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าผีเข้า
แล้วพอหมอปลามาก็เลยอยากจะมารู้ว่าหมอปลาจะมีวิธีการปราบผียังไงบ้าง
เมื่อตอนบ่ายนะคะหมอปลาลงพื้นที่ไป

ลูกสาวเริ่มมีอาการตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคม
ไปเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่พยาว
เพื่อนลูกวีดีโอคอลมาบอกว่าลูกสาวมีอาการแปลกพูดไม่ได้เลย
เห็นท่าไม่ดีก็เลยไปรับตัวพาไปหาหมอ
ทั้งตรวจเลือดทั้งเอ็กซาเรย์ทั้งสแกนสมอง

นี่ค่ะก่อนหน้านี้เหมือนจำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะ
ตอนอยู่บ้านเนี่ยนะคะคือมีพระรูปหนึ่งที่นครสวรรค์รดน้ำมนต์ให้
เหมือนจะดีขึ้นหน่อยนึง แต่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ครับ

ใช่ค่ะพี่อุ๋ยแต่ดูสิคะตอนนี้เหมือนเธอแบบ
ช่วยเหลือตัวเองขยับตัวอะไรแทบไม่ได้เลย
ยืนตัวงอน้ำลายไหลอะค่ะ
ผมพยายามฟื้นความจำคือให้สะบัดมือเขาจะเชื่อผม
สะบัดมือแกว่งแขนลูก under ball นะอะไรนะเนี่ยเขาก็ทำได้
แต่อยู่มาถ้านอนนิดนึงก็เป็นอีก
ผมไม่รู้จะคิดยังไงผมไม่รู้จะทำยังไง
คือตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเรื่องของอาการในเรื่องของร่างกาย
แต่พอไปรักษาที่ไหนมันก็มันก็ไม่มีอาการไม่มีวินิจฉัยแล้วมันไม่ได้เป็นโรคอะไร มันไม่เป็นโรคอะไร
ตั้งความหวังให้หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมอยากจะได้ลูกผมคืน
เพราะผมทุกข์ใจตลอดมาที่ผ่านมา
หมอปลาไปดูอาการค่ะพยายามจะสื่อสาร
จับมือจับแขนสัมผัสที่หลัง ครับ
น้องก็ไม่ได้มีท่าทีต่อต้านอะไร อะเลี้ยว
หมอปลาบอกให้ญาติถอดสร้อยพระถอดเครื่องรางออกให้หมด
แล้วก็จะมายืนยันนะคะว่าตกลงแล้วเอ๊ะมีสัมภเวษีมีพลังงานบางอย่างอะไรแฝงอยู่ในร่างกายหรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูนะคะพอถอดออกแล้วจะเป็นยังไง
เขาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้นะตอนเนี้ย เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เลยแต่มันไม่ใช่อาการของคนถูกผีเข้าพี่
เขาคุมตัวเองไม่ได้ครับเขาคุมตัวเองไม่ได้
ที่เขาเรียกว่าอาการของคนถูกแขวง
คือผีเข้ากับโดนแฝงเนี่ยมันคนละอย่าง
ถ้าคนผีเข้าเนี่ยเขาจะไม่รู้ตัวเลย
แต่นี่เขารู้ตัวเป็นระยะซึ่งเขาเรียกว่าอาการของคนถูกแฝง
แต่อาการไล่รำเนี่ยมันเหมือนทำท่าตีบอลเล่
เมื่อกี้เราดูคลิปอะมันเหมือนอาการของพวกนางลำ

ที่เขาเอาชอบเอาวางไว้ตามตามใต้ต้นไม้อะเข้าใจไหม
เหมือนเขาต้องการสลัดอะไรสักอย่าง
สุดท้ายหมอปลาบอกว่าสัมภเวษีจริงนะคะ

อยู่ในร่างของน้องนิวคือสัมภเวษีนางรำที่อยู่ใต้ต้นไม้
หมอปลาบอกรักษาได้แต่ต้องไปรักษาที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีนะ
ครอบครัวก็คุยกันตัดสินใจกันว่ายังไงดี
บอกขอใช้เวลานิดนึงแล้วเดี๋ยวจะให้คำตอบ

คือคนในครอบครัวก็อยากจะให้น้องหายเป็นปกตินั่นแหละ
สุดท้ายก็เลยอ้าว ไป ขึ้นรถไปบ้านหมอปลากัน ต้องอุ้มไปเลยนะ
หมอปลาบอกว่ากรณีของน้องน่าจะรักษาสัก สี่ห้า วันนะคะ ครับ
แล้วก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
เพราะปกติถ้าถ้าไม่ใช่หมอปลาก็จะบอกว่าไม่ใช่
ใช่ แต่อันนี้หมอปลาดูแล้วบอกโอ้โหใช่
หมอปลาบอกแบบนั้นว่าสัมภเวสี